คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่
ร็อกเกอร์ชื่อเฉาพี่เสกโลโซของเรานี่แหละ

ความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกอีกแล้ว

ฟ้าใหม่อาจจะมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตบ้างแล้วนะ
เห็นได้จากล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เจ้าตัวพร้อมกับแฟนสาวอีฟอภิษยา
เดินทางไปฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์

ข้อหาพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมือง

และได้ยิงปืนในที่สาธารณะจำนวนสิบนัดค่ะ
โดยสารได้พิพากษาให้ยืนตามสารชั้นต้น

แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาเป็นเวลาสองปี
และปรับเงินเป็น สองพันห้าร้อย บาท
ซึ่งหลังจากที่พี่เสกโลโซได้รับการประกันตัวเสร็จ
ก็รีบเดินทางออกไปทันทีพร้อมกับแฟนสาว
โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะคะ

พูดง่ายก็คือตอนนี้ไม่ติดคุกแล้วแหละ

ถ้าเกิดว่าไม่ได้กระทำผิดอีกก็รอดพ้นไปนะคะ

แต่ถ้าทำตัวกลางขนาดนี้ ในที่ สาธารณะเนี่ย แค่ยิง ปืน เออ

อย่างที่คุณบอกแหละความวัวไม่ทันหาย

คือปีนี้ถือว่าเป็นปีชงก็แล้วกันนะ
ปีหน้าฟ้าใหม่ก็ขอให้เฮงๆก็แล้วกันนะจ๊ะพี่ เสก จริงค่ะ ถูก ต้องแล้ว